วันนี้ที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณพิธาได้เดินทางไป
เพื่อทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการนะครับเพราะว่าจะมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำตามนโยบาย
พร้อมย้ำว่าจะไม่ขึ้นค่าแรงแบบกระชากแต่ภาพนี้ก็เรียกเสียงฮือฮาได้พอสมควร
เพราะคุณพิธาเนี่ยโอ้โหซ้อนท้ายพี่วินมาเลยแต่หมวกกันน็อกเนี่ยของเขาเองนะ
เออไม่ใช่ของพี่วินนะไอ้หมวกสีขาวเนี่ยเขาเตรียมมานี่ฮะสุดท้ายก็นั่งวินมา
ไพรส์นักข่าวแบบนี้ที่ไปรอทำข่าวตอนแรกบอกว่าจะประชุมกันลับเงียบ
ไม่ได้เชิญใครแต่ว่าพอนักข่าวเขารู้เรื่องก็ไปดักรออยู่หน้าสภาอุตสาหกรรมเลย
แล้วก็ไปดักรอสัมภาษณ์แล้วก็เก็บภาพในการมาที่นี่ครับ
คุณพิธาเองก็ไปหามรือกับคณะผู้บริหารของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะฮะ
ก็พูดคุยกันสามชั่วโมงหลังจากนั้นก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าโอ้คุยกันหลายเรื่อง
นะฮะก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้น
แล้วก็จะดูเจาะลึกเป็นรายเซ็กเตอร์ของผู้ประกอบการทั้งยานยนต์สิ่งทอปิโตเคมี
ส่วนเรื่องของข้ามแรงเนี่ยต้องอธิบายให้เข้าใจว่าไม่ได้มองแค่เหรียญด้านเดียว
เพราะว่าแน่นอนครับถึงแม้จะมีนโยบายในการปรับขึ้นค่าแรงเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาท
จาก ยี่สิบ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างๆเนี่ยแล้วก็ต้องดูกันไปนะฮะ
แล้วก็กรอบตัวเลขเนี่ยยังคงไว้ที่ สี่ร้อยห้าสิบ แต่ว่าบางพรรคเองก็อาจจะเห็นว่าแค่ สี่ร้อย ก็พอ
แต่ยืนยันว่าจะไม่ปรับขึ้นทีเดียวไป สี่ร้อยห้าสิบ จะไม่กระชากแบบนั้น
แต่ว่าต้องดูในเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อ
รวมทั้งประสิทธิภาพของแรงงานในรายจังหวัดด้วยนะครับ
ในส่วนของคุณเกรียงไกรเทียนนุกูลนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมก็บอกว่า
ขอให้รัฐบาลเนี่ยกิโยตินกฎหมายที่มันล้าสมัยหมายถึงว่ายกเลิกไปเลย ล้มล้างไปเลย
หรือว่าฆ่ามันทิ้งซะทำกฎหมายใหม่ขึ้นมาให้อุตสาหกรรมใหม่มันเกิดขึ้นได้
ต่อไปเนี่ยจะมีคณะทำงานร่วมกันระหว่างสภาอุดกับรัฐบาล
ทำงานกันแยกกันเป็นลายกลุ่มเลย
แล้วก็ยอมรับนะว่าไอ้กังวลเหมือนกันกับเรื่องของนโยบายขึ้นค่าแรงของก้าวไกลเนี่ยนะ
แต่วันนี้พอมาคุยกันก็เบาใจลงไปแล้วนะครับ
เพราะคุณพิทาเขารับฟังแล้วก็เดี๋ยวจะไปหามรือกันต่อ
เพราะคุณพิทาเองเขาบอกว่าเคยเป็นสมาชิกของสภาอุดด้วย
ซึ่งก็เข้าใจหัวอกของผู้ประกอบการเป็นอย่างดี
เอาง่ายคุณผู้ชมถ้าปรับขึ้นค่าแรงไป
ผู้ประกอบการเขามีต้นทุนเพิ่มสูงขึ้น
สุดท้ายเขาแบกรับไม่ไหวเขาต้องไปขึ้นราคาสินค้า
แล้วผลกระทบมันจะไปตกอยู่ที่ประชาชน
ดังนั้นต้องรอบครอบแล้วก็รอบด้านด้วย